ส่วนคืนนี้นะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับเรื่องของการลงสนามของกวินธรรมสัจจนันท
ไปดูนะครับเรื่องของ สุราธานีนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับ
คาดว่าจะติดจากสถานบันเทิงในเขตอำเภอเมืองของสุราชนี่แหละครับ
วันที่เก้าเมษายนแล้วก็เริ่มมีอาการสิบสองเมษายน

แล้วก็แยกออกไปเพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับ
ในวันที่สิบสามเมษายนก่อนตรวจในวันที่สิบสี่เมษายน
แล้วก็รับผลยืนยันในวันที่สิบห้าเมษายนที่สงขลา

โมสรก็แจ้งนักกีฬาแล้วก็สตาฟทุกคนที่เกี่ยวข้องให้กักตัว

ก็มีการส่งรายชื่อให้กับสาธารณสุขของจังหวัด
ได้นัดคิวเข้าตรวจที่โรงพยาบาล

ก็มีการสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยรายแรก

ที่เหลือเนี่ยรอโรงพยาบาลเรียกไปตรวจในสัปดาห์นี้
ซึ่งทุกคนยังต้องกักตัวต่อสิบสี่วัน
โมสรก็จะขอแจ้งข้อมูลการติดเชื้อโควิด

ผ่านทางเพจของสโมสรต่อไปครับ

ก็ล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วนะครับ

ครั้งแรกในรอบสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
จากการใช้ชุดตรวจที่ได้จากรัฐบาลของอังกฤษ

ตอนนี้ก็ระบบหายใจปกตินะครับ
มีเพียงอาการที่ยังไม่หายดีคือเรื่องของอาการไอ
ก็รู้สึกนะครับเหนื่อยง่ายมากนะครับ
ก่อนหน้านี้ลุกไปเข้าห้องน้ำยังลำบากเลย

แล้วก็วันจันทร์เนี่ยไปตรวจมายืนยันผลนะครับ

ส่วนยาที่ทานในช่วงรักษาตัวนั้นก็คือ

แล้วก็มียาฆ่าเชื้อวิตามินซี

ให้ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อย
พยายามเว้นระยะห่างให้ได้สองเมตรด้วยนะครับ